เด็กปั๊มคนนี้มีคนไปเจอบอกโอ้โหหล่อมาก
คนก็ถามกันเอออยู่ตรงไหนอะไรยังไง

พอเปิดวาร์ฟแล้วน้องเขาก็ถอดแมสใช่ไหมฮะ

บางคนบอกผิดหวังบ้างอย่างนู้นอย่างนี้บ้าง
แต่วันนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะฮะ
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ มีและแค่ใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดียวเท่านี้ สั่นและก็อย่าจากใจจะไม่ไปไหน

บอกรักแท้เกิดขึ้นแล้วที่ปั๊มปตทสารคาม

ทีนี้พอมีคนเขาถามกันว่า
หยอกเยาว์หยอกล้อกันนะครับ
บอกเด็กปั๊มทรงดีเหลือเกินช่วยเปิดวาร์ปให้หน่อย

บอกว่าผิดหวังบ้างฝันสลายบ้างเมื่ออ้ายถอดแมสนะฮะทำให้น้องเนี่ยเขารู้สึกแบบ มันหมดความมั่นใจมันรู้สึกไม่ดีไปเลยอะ
ถึงขั้นที่น้องเด็กปั๊มคนนี้นะครับตัดสินใจลางานหยุดงานเลยนะฮะบอกทนแรงกดดันไม่ไหว
นอกจากนี้เนี่ยยังมีอีกหลายคนตามไปหาที่ปั๊มตามไปถ่ายรูปที่ปั๊ม หรือไปคอมเมนต์ในทางลบจนเขาจิตตกไปเลย
เห็นใจน้องเด็กปั๊มคนนี้นะพี่อุ๋ยเอาคิดดูสิน้องเขาอยู่ของน้องดีดีอะ ถูกต้อง
เป็นพนักงานอยู่ปั๊มน้ำมันดีๆอะคุณไปถ่ายคลิปเขาไปโพสต์โซเชียลเอาตอนแรกก็ชมเขาไปไปมาๆไปด่าเขาไปว่าเขาบูลลี่เขาเขาอยู่ของเขาดีๆนะ
ใช่ อันนี้เป็นอันนี้เป็นคลิปตอนตอนแรกๆใช่ไหม โอ้โห อ่าซึ่ง
ซึ่งความจริงแล้วเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่หล่อนะเขาก็หน้าตาดีนะ
ก็ดูดีค่ะหน้าตาดีค่ะมิวว่าเขาหน้าตาดีเลยแหละ
ใช่ค่ะ เห็นไหม

ใช่ไม่ดีตรงไหนคะ เออก็ดูดีนะ
แต่มีคนไปเหมือนกับไปตั้งความหวังมั้งแล้วก็ไปคอมเมนต์เขาหาว่า ทำไมแบบแหมไม่ ฝันสลายอะไรอย่างเงี้ย
ท่านผู้ชมครับแต่ในขณะเดียวกันนะฮะ วิกฤตมันก็เป็นโอกาสหรืออย่างไร
เพราะว่าพอเป็นข่าวเรื่องนี้ขึ้นมาว่าน้องเนี่ยเขาถูกบูลลี่นะครับ
มีเจ้าของคลินิกศัลยกรรมแห่งหนึ่งอยู่แถวนนบุรีนะฮะ
นนทบุรีเขาบอกเลยบอกว่าน้องเดี๋ยวทางคลินิกทำศัลยกรรมให้
เอาให้หล่อเลยเอาให้คนที่มาบูลลี่เนี่ยแบบอายม้วนไปเลย
นี่ฮะ จะได้เยียวยาสภาพจิตใจกัน
น้องกิติศักดิ์นะฮะนี่ครับสุดท้ายมาที่คลินิกที่นนทบุรีนะครับ
แล้วได้รับการเสริมหล่อเรียบร้อยนี่น้องเบนส์อายุยี่สิบหกปี
เมื่อกี้ดั้งจมูกนี่โด่งเลยเห็นไหมอ่า
นี่ฮะ น้องบอกว่าช่วงที่เกิดแบบโอ้โหกระแสการบูลลี่การคอมเมนต์แบบเสียเสียหายหายเนี่ย
ความมั่นใจในตัวเองนี่หายไปเลยจิตตกไปเลยนะครับ
เพราะปกติเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองอยู่แล้ว
พอมาเจอแบบนี้เข้าไปเนี่ยแย่เลย
รู้สึกน้อยใจครับผมแต่แต่ไม่โกรธเท่าไหร่

ก็อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ
ไม่ไม่อยากโดนบูลลี่เหมือนเดิมครับผม

จริงค่ะพี่อุ๋ยต้องเป็นกำลังใจให้น้องเขานะ
หนุ่มเบนส์นะครับวัยยี่สิบหกปีนะครับ

คุณนัฐกาลและคุณพัชนุษย์นะครับ
คือทั้งสองคนเนี่ยยอมรับกับทีมข่าวของเรานะ

ว่าต้องการช่วยเหลือเบนส์เพื่อหาแสง
แต่ไม่สำคัญเท่ากับการต้องการให้โอกาสเด็กปั๊มคนนี้
เพราะพอทราบข่าวพบว่าเขาถูกบูลลี่อย่างหนัก
ชีวิตเขาเปลี่ยนไปเลยกลายเป็นคนจิตตกต้องหยุดงานไม่กล้าไปทำงานไม่กล้าไปเจอผู้คน
ทั้งทั้งที่เขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลย

ได้รับการเสริมจมูกเสร็จเรียบร้อยนะอ่า
เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงว่าหล่อเฟี้ยวขนาดไหน

พี่อุ๋ยต้องมีเวลาออกกำลังกายด้วยนะ
ไม่ออกกำลังกายแต่ไม่มีพุงทำยังไงได้ไหมคุณเข็มมาสอน
แต่ตอนยังไม่ไปทำจมูกก็หล่อมิวว่าน่ารัก

พอมั่นใจแล้วทีนี้เราก็ลุยต่อเลย
ไม่ต้องไปสนคำบูลลี่อะไรด้วยแหละเอาจริง